คนทำดีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเวลาคนเก็บเงินได้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจหรือไปคืนเจ้าของเนี่ย
เราอยากจะชื่นชมมากเหมือนแม่ค้าขายปลาทูคนนี้ค่ะ
เก็บเงินได้แปดพันกว่าบาทหาคุณตำรวจบอกช่วยตามเจ้าของทีค่ะ
ทีมข่าวตลอดได้รับแจ้งนะคะว่ามีแม่ค้าสาวรายหนึ่งเก็บเงินได้เกือบเกือบหมื่นอะ
แล้วก็เอาไปแจ้งตำรวจที่สภ.เมืองมหาสารคาม ทีมข่าวตลอดข่าวเลยมาที่นี่เลยนะคะ
มาพบกับพันธุ์ตำรวจโทสมพงศ์อุดมเดชรองผู้กำกับการสอบสวนโดยมีเอ่อ
ท่านนี้นะคะบอกว่า แม่ค้าปลาทูคนหนึ่งเก็บเงินมาแล้วบอกให้ช่วยตามหาเจ้าของหน่อย นะคะ
ทีมงานรู้ข้อมูลแม่ค้าคนนี้ก็รีบตามหาเลยค่ะ
รีบตามหาว่าอยู่ไหน ต้องชื่นชมคนดี
ไปถึงแล้วไปเจอตัวจริงเสียงจริง อ่า
เธอคือนางสาวพันวลัยจันทบุตรอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

นี่แม่ค้าเจ้าของร้านขายปลาทูในตลาด
แล้วก็จัดร้านไปเราก็ขอคุยด้วยแป๊บนึง
บอกว่าวันที่เก็บเงินได้เนี่ยกำลังไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาทาน
สังเกตว่าเอ๊ะข้างทางมันมีถุงเงินตกอยู่
อะเห็นอะไรแปลกตกอยู่ก็หยิบขึ้นมาดูนะ

ทันใดนั้นเธอไม่รอช้าไปที่สพมหาสารคามเลยค่ะ
ไปให้ตำรวจช่วยตามหาเจ้าของ

บอกว่ามันเป็นแนวคิดที่ถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

ว่าถ้าหากเจอของตกหล่นอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยไม่ควรจะเอามาเป็นของตัวเอง

แล้วยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ถ้าหากเจ้าของเงินเขารู้ว่าเงินเขาหายไปเนี่ยเขาก็ต้องเดือดร้อนแน่เลย

คนที่ถูกสั่งสอนมาดี

คงยึดหลักแนวคิดดีแบบนี้แล้วก็ไม่ตาพร่ามัวบางคนแบบ ตามืดตามัวไงนึกออกไหม
หน้ามืดตามัวเนอะเห็นเงินเห็นอะไรอะนะ
ใช่แต่นี่ต้องขอชื่นชมน้ำใจคุณพันวลัยจริงนะคะ
มีน้ำใจแล้วก็ไม่คิดจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแม้ว่าจะเห็นว่ามันตกอยู่ไม่มีเจ้าของก็ตาม
นะคะเรื่องนี้ก็ต้องปลูกฝังกันเอาไว้ไม่ใช่แค่เรื่องเก็บเงินได้แบบนี้ด้วยนะเรื่องอื่นเหมือนกัน

เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะก็ต้องชื่นชมแหละคนที่เขาซื่อสัตว์สุจริตแบบนี้เนาะคุณผู้ชมแต่